วานกันสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
เชื่อว่าหลายคนที่ดูตลอดข่าวอยู่ตอนนี้จะต้องรู้จักน้ำจรวด
โอ้ย สตอ
ใช่น้ำจรวดคือเป็นน้ำเหมือนน้ำอัดลมโบราณนี่แหละคุณผู้ชม
เดี๋ยววันนี้เราจะพาย้อนวานกลับไปดูอาชีพขายน้ำจรวดกันค่ะ

ก็ยังคงมีชาวบ้านยึดอาชีพขายน้ำจรวดซ่า
หรือว่าน้ำอัดลมโบราณอยู่นะคะ
พี่หวังแม่ค้าขี่สำล้อแดง
ขายน้ำจรวดซ่าอยู่ในตลาดสุโขทัยคนนี้
เล่าให้ฟังบอกว่าเดิมทีเนี่ยนะ
พ่อของเขาเป็นคนที่เริ่มขายน้ำจรวดก่อน

กลัวว่าอาชีพนี้จะศูนย์หายไป
ก็เริ่มมาขายน้ำจรวดต่อจากพ่อ
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ขายต่อเนื่องมายี่สิบปีแล้วนะ

บอกว่าสำหรับน้ำจรวดซ่าที่ขาย
เป็นสูตรแบบดั้งเดิมแบบโบราณเลยนะ
และน้ำที่ขายเนี่ยจะมีหลายอย่างมาก คุณ อะไรคะ
ทานอะไร อ่าผมชอบสละเพราะผมเป็นคนเสียสละ จ้า คือจริงๆแล้วที่ร้านนี้เนี่ยก็มีหลากหลายน้ำเลยนะคะมีหวานเยอะ
น้ำสับปะรดครีมโซดาส้มโคล่าบูเบอรี่
บ๊วยองุ่นและชามะนาว
รวมไปถึงน้ำสละของคุณชนะด้วยนะจ๊ะ
สำหรับจุดเด่นเนี่ยต้องอยู่ที่ขั้นตอนนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมนี่ค่ะเอาแก้วน้ำหวานไปจอดที่ท่อจรวดนะคะ
นี่แล้วมันจะมีน้ำโซดาซ่าเนี่ยพุ่งออกมา
ฟูแบบนี้เลยเห็นแล้วโอ้โห สดใสซาบซ่าสดชื่นมาก
ผมขอเสริมนิดเดียวนะคือเอาจริงนี่ก็โบราณแล้วแหละ
แต่ถ้าโบราณกว่านี้จริงเวลาเขาตักน้ำเชื่อม
มันจะเป็นแบบว่า เป็นกระบวยแบบคล้ายๆที่ตวงอะ อันนั้นโบราณสุด เป็นกระบวย อ่าใช่
เป็นกระบวยเล็กเอาไว้ตวงใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าซ่าตั้งแต่รุ่นพ่อจนถึงรุ่นลูกเลยนะจ๊ะ
พี่หวังเนี่ยจะเริ่มออกขายตั้งแต่ประมาณเที่ยงนะคะจนถึงห้าโมงเย็น
เขาจะขี่รถสามล้อแดงออกจากบ้านวนไปขายในตลาดสุโขทัย
แล้วจากนั้นก็จะมาจอดขายที่บริเวณหน้าวัดบ้านขวางค่ะ
แล้วราคาน้ำจรวดซ่าของพี่หวังเนี่ยนะ
แก้วละยี่สิบบาทเองคุณผู้ชม

แล้วนอกจากจะมีน้ำจรวดแล้วนะ
พี่หวังเขายังขายพวกกาแฟโบราณโอเลี้ยงให้ได้ชิมกันด้วยนะจ๊ะ

กี่บาทรู้ไหม ห้าบาทเอง ถุงละห้าบาท หิ้วเป็นถุงเหรอ ห้าบาท
ว่าสามสิบปีแล้วเนอะ
นะเวลาผ่านไปแล้วอะ ค่ะ ไม่น่าพูดเลย